ขอนแก่นเขาว่ากันว่าชาวบ้านฮือฮาเพราะว่าเห็นงูสีทอง
งูสีทองมาขออยู่ด้วย
แล้ววันต่อมานะคุณผู้ชมต้นคูณแตกแขนงสีทอง
เอ้าเรื่องราวมันเป็นยังไงไปดูค่ะ
นี่ดูสิชาวบ้านเขามุงดูทำอะไรกัน นั่นน่ะดิ
ตำบลท่าสาราอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ชาวบ้านนะแล้วรวมไปถึงเซียนตัวเลขด้วย

มารวมตัวกันจุดทูปเทียนกราบไหว้ต้นคูณเห็นไหม

มันแตกกิ่งก้านใบออกมาเป็นสีเหลือง
พูดกันให้มันเป็นสิริมงคลคือสีเหลืองทอง
เป็นต้นคูณสีทอง เอ๊ะมันคุ้นนะ มันเหมือนกับอะไรนะ เออแต่ชาวบ้านบอกนี่ ไม่เหมือนไม่เหมือน
เห็นอย่างนี้แล้วต้องเอาแป้งมาโรยขอโชคลาภหน่อยดีกว่า
แล้วไปถามซิว่าต้นคูณต้นนี้เนี่ยมันเกิดมาอย่างนี้ได้ยังไง

บอกว่าก่อนที่จะมาพบต้นคูณต้นนี้นะเขาฝันประหลาดค่ะ
ฝันเห็นงูสามตัวสีทองมาขออยู่ด้วย
แล้วพอรุ่งเช้าตัวเองก็ไปทำบุญที่วัด
ถามพระดูถามว่าเอ๊ะฝันแบบนี้แปลว่าอะไรครับพระคุณเจ้า
พระท่านบอกโอ้โยมมันเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องมงคล
ให้สบายใจได้ไม่ต้องกลัวอะไร
คุณเลี่ยงนวลนอกเจ้าของบ้านได้ยินดังนั้น
สบายใจก็เดินกลับจากวัดกลับมาถึงบ้าน
เหลือไปเห็นสายตาเนี่ยเหลือไปเห็นแขนงสีเหลือง
โคนต้นคูณมันแตกลำต้นแตกหน่อออกมา
ไม่แน่ใจหันไปดูอีกทีนึง
เห็นเป็นต้นคูณต้นนี้แหละค่ะ

สีเหลืองคิดไปคิดมามันก็เหมือนงูสามตัวสีทองเหมือนกันที่ฝันถึง
ก็เลยจุดทูปเทียนกราบไหว้ขอโชคลาภ
เท่านั้นแหละค่ะชาวบ้านก็แห่แหนกันมาเลยทีเดียวนะ
หนึ่งในชาวบ้านที่มาดูก็คือคุณทองใสพานแก้วค่ะ
โดยส่วนตัวคุณทองใสบอกว่าเชื่ออยู่แล้วว่า

ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคูณค้ำคูณเป็นสิริมงคล
งอกเงยให้มันมีสิ่งที่เป็นสิริมงคลมากขึ้น
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าแบบนี้ก็ต้องรีบมาขอโชคลาภเหมือนกันให้มันทันไง
มันพรุ่งนี้แล้วไงมันพรุ่งนี้แล้วที่จะได้เสี่ยงโชคกัน
บอกกันแบบนี้เลยว่าถ้าได้โชคลาภจากต้นคูณต้นนี้
เดี๋ยวคุณทองใสนะจะจ้างหมอลำมาลำฉลองให้มันเป็นงานใหญ่เลย
ต้นคูณหรือว่าราชพฤกษ์ถูกไหม
ลำต้นอาจเป็นสีน้ำตาลปกติใบก็เป็นสีเขียว

เฉพาะดอกมันแต่ว่ามันจะออกช่วงหน้าร้อน
ช่วงสงกรานไงที่เราชอบเอาดอกคูณอะ
มาเล่นน้ำมาแบบโรย
ว่าใบใบมันเป็นสีเหลือง แล้วแล้วดอกมันจะ สีเหลือง
เป็นสีอะไรล่ะทีนี้มันจะต้องสีเหลืองเหมือนกันไหม?
ดอกมันต้องเหลืองอยู่แล้วไง เกิดมันสลับกันไงดอกเขียวใบเหลืองดอกเหลืองใบเขียว มันไม่มีอะไรสลับกับความคิดคุณแล้วแหละ

แล้วกันเพราะไม่แน่ว่าถ้ามันโตไปกว่านี้มันอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าจากใบอ่อนอาจจะเปลี่ยนเป็นใบเขียวก็ได้
รอดูรอดู ไม่แน่หรือว่าจริงๆถ้าเกิดว่ามันเป็นใบสีอ่อนมันจะไหม้ไง ถ้ามันโดนแดดมันอะไร เออใช่ไหม มันจะสังเคราะห์แสงลำบาก